ข่าวแรกก็เป็นเรื่องน่ายินดีเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
มาแล้วจ้ะน้องพีเจนะคะ
ลูกของแม่จุ๋ยแล้วก็พ่อพุทธนั่นเอง

คุณพ่อคุณแม่มือใหม่เขาลงรูปกันเอาไว้ในโซเชียลนั่นเองค่ะ

น่ารักมากค่ะผิวขาวนะอมชมพูแต่ว่าที่ดกดำมากก็คือคิ้ว

หลายคนแสดงความยินดีกับครอบครัวนี้มากเลยนะคะ
เป็นภาพครอบครัวสุดน่ารักจากห้องคลอดน้องพีเจพิศราพงศ์เกษตรศิลป์นั่นเองค่ะ
เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่คุณพ่อคุณแม่เขาเพิ่งลงรูปนะคะ
แล้วก็โฟกัสตรงนี้ไว้แล้วกันตัวเลขใช่ไหม

น้ำหนักตัว สามจุดหนึ่งสี่ห้า กรัม
เกิดวันที่ยี่สิบสี่นะคะ

เอาล่ะค่ะพีเจลูกให้โชคป้าหน่อยนะจ๊ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพุทธคุณจุ๋ยด้วยนะคะรอติดตามคอนเทนต์น่ารักจากบ้านนี้กันต่อไปนะคะอุ้ยเอ็นดู คือแบบโขกสำเนาถูกต้องอะไรรู้ไหม อืม

ลูกชายออกมาปุ๊บคิ้วเข้มคิ้วสวยเหมือนคุณแม่เลย
แต่ว่าผิวดีนะคุณผู้ชมค่ะ